แม่นนทบุรีเขาก็มีเรื่องดีๆเหมือนกัน

สามเณรวัย ยี่สิบเอ็ด ปีตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอหน้าแม่แท้ๆที่ให้กำเนิดเลย
วันนี้ได้เจอแม่แล้วน้ำตานี่อาบแก้มเลยนะคุณ
แล้วเขาได้เจอแม่ในชีวิตเป็นครั้งแรกเนี่ยจากคนนนทบุรีที่ช่วยเขานี่แหละ
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวหลายคนบอกเอ๊ะเห็นพระเดินไปจับมือผู้หญิงแบบนี้ปลงอาบัติไหม
ย้ำเขาเป็นเนร เป็นสามเณรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยังไม่ได้เป็นพระ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องปลงอาบัตินะคะนี่คือสามเณรสนอหอมขจรอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
แฮชแท็กขอเจอแม่สักครั้งในชีวิต ถ้าผิดกฎแอดมินลบได้เลยนะครับ
ผมอยากจะมาขอบคุณนายสุชาติม่งห้องผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครปากเกร็ด
ที่ช่วยเหลือช่วยตามหาแม่ทำให้ฝันของเนรคนหนึ่งเป็นจริง
เนรสนอรูปนี้อยู่ที่วัดโพบ้านอ้อยเกิดมาไม่เคยเจอหน้าแม่เลย
เนรบวชตั้งแต่อายุสิบสองจนตอนนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วและวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้
เนรกำลังจะบวชเป็นพระเนรบอกว่าอยากจะเจอแม่สักครั้ง
อยากให้แม่เนี่ยได้เห็นผ้าเหลืองแล้วในที่สุดฝันของเนรก็เป็นจริง
เราส่งทีมข่าวไปที่วัดโพบ้านอ้อยนะคะไปคุยกับสามเณรสนอ
เขาก็เล่าบอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยรอบแรกเลยมีการค้นหาแม่ตั้งแต่ที่อยู่ที่จังหวัดระยองแล้ว
หามาตลอด ครั้งแรกที่ระยองหาไม่เจอ ครั้งที่สองญาติโยมกับพระอาจารย์แนะนำให้ไปที่ราชบุรีก็ไม่เจอ
จนครั้งที่สามประสานนายสุชาติม่วงห้องผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครปากเกร็ด
ประสานไปทางเทศบาลศาลายาไปเจอว่าโยมแม่อยู่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ตอนเจอกันครั้งแรกสามเณรบอกสองจิตสองใจ ไม่เคยเจอกันและไม่เจอกันนานกลัวว่าจะเป็นคนเดียวกันจริงหรือเปล่า ครับ
เลยโทรสอบถามทางบ้านแล้วก็ญาติที่รู้จัก หลังจากที่รู้และยืนยันแน่นอนว่านี่แหละคือโยมแม่จริงๆ
วินาทีแรกสามเณรสนอบอกว่า ซึ้งใจ แล้วก็ปลื้มใจ
ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้จะบวชเป็นพระแล้ว อยากอุทิศส่วนกุศลให้แม่ อยากบอกแม่ว่าดีใจที่แม่รับปากว่าจะมางาน และยังจำเขาได้
มันก็ตื้นตันนะครับผมคล้ายว่ายี่สิบปียังไม่ได้เจอกันประมาณยี่สิบปี
นึกสภาพคนยี่สิบปีไม่เจอกันพอมาเจอก็มันก็ความรู้สึกที่แบบ ตื้นตันพูดไม่ออกอย่างเงี้ย
แล้วสามเณรสนอยังโชว์รูปภาพหลักฐานให้ผู้สื่อข่าวเราดูด้วยนะคะนี่ภาพซ้ายเนี่ยภาพซ้ายสุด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
จะมาร่วมงานบวชในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และถือผ้าไตรให้ด้วยนะคะ ก็ต้อง ขอขอบคุณชาวปากเกร็ดนะ แล้วก็เทศบาลนครปากเกร็ดที่ช่วยเหลือด้วยนะคะอืม ค่ะ สาธุ ยังมีเรื่องราวดีๆให้เราได้อมยิ้มได้นะครับฝันที่เป็นจริงคุณผู้ชม